ไปเรื่องของโชคลาภไหม ค่ะ ขึ้นรถทัวร์กันดีกว่า ชมรมคนนิยมตัวเลข
วันนี้พาไปทัวร์สั้นๆแบบทริปไปเช้าเย็นกลับ เอาที่อ่างทองกันก่อน
เวลามีน้อยเอาไปดูที่อ่างทองคุณผู้ชมวัดสนามชัยนะ
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองคึกคักเป็นพิเศษนะฮะ
ชาวบ้านไปร่วมกันบวงสวงไอ้ไข่พร้อมกับเปิดโรงทานเลี้ยงอาหารฟรี
แก่ผู้ที่ไปร่วมงานนะฮะทางวัดก็มีเอารูปหล่อไอ้ไข่มาตั้งไว้
นะฮะคือมาตั้งไว้ครบรอบเก้าเดือนแล้วทำพิธีกันหน่อย
เลขมันก็สวยละเก้าเดือนนะที่ผ่านมาก็ให้โชคให้ลาบชาวบ้านอย่างต่อเนื่องครับ
เมื่อวานนี้ชาวบ้านไม่พลาดไปส่องเลขปลายประทัดนะฮะมีกะนี่อ่า
พูดมาก็มาเลยภาพนะฮะไปแขวนไว้ที่รูปปั้นไอ้ไข่แบบนี้ฮะ
ชาวบ้านก็เอาไปเสี่ยงโชคกันแล้วแต่ศรัทธาของแต่ละคน
แล้วก็เลขที่ก้านทูบเสียงทายที่ปักอยู่บนขนมเค้กด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะเห็นนะมีทูปปักอยู่บนขนมเค้กอยู่นะฮะ
คนก็นี่นี่อันนี้ครับคนก็สนใจกันมากแล้วครับ
เพ่งดูเอาละกันนะคุณผู้ชมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วก็แล้วแต่วิจารณญาณของคุณผู้ชมแล้วกันนะครับ ค่ะ
ธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แน่นอนนะคะนักเสี่ยงโชคแวะเวียนไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนพ่อปู่ฤษีพรหมเมษ

โดยเฉพาะท่านนี้นะ คุณชลิดาพัฒจินดาทรัพย์นะ
แม่ค้าขายของออนไลน์จ้างนางรำไปเลยทีเดียว
พร้อมกับวงปีภาษแสดงแก้บน
หลังจากที่ปุ๊บปั๊บรับโชคไปแล้วถูกลอตเตอรี่เก้างวดแล้ว
เอาจริงเหรอเก้างวดแล้วค่ะรับทรัพย์ไปหลายแสนบาทนะคะ
แถมมีสินค้าที่อยู่ในมือก็ขายดิบขายดีด้วย
เขาขายของออนไลน์ไงยอดขายเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวนะคะ
ขณะที่นักเสี่ยงโชคพากันไปส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์
งวดนี้ปรากฏว่าเลขโสรสารตะหกตัวทั้งหมด
มันก็ลอยจับคู่เห็นเด่นชัดปรากฏอยู่ที่หน้าจอของท่านนะคะ
เร็วส่องเร็วส่องส่องนี่ค่ะ

สั้นแต่ว่าได้ใจความนะ
จะปุ๊บปั๊บรับโชคเก้างวดแบบเขาบ้างจังเลย